คุณผู้ชมค่ะ เอฟซีน้องยูกิเพ็ญผกามาฟังทางนี้ดีๆ
ก่อนหน้านี้คือฮาตั้งแต่น้องออกจากวงคณะหมอลำ
แล้วก็ย้ายค่ายใหม่วันเซ็นสัญญาเรียบร้อยถ่ายรูปยิ้มแฉ่งกับอาจารย์ประจักษ์ชัย
หายทองคำหลายคนบอกอุ๊ยย้ายมาเปลี่ยนนงเปลี่ยนแนวเลยหรือเปล่านะ
จับตามองเลยจากวงเก่ามาวงใหม่มันจะปังกว่าเดิมหรือยังไงหรือเปล่า
หลายคนรอดูผลงานนะคุณผู้ชมแล้วพอพูดถึงหมอลำที่มีกระแสสุด
ต้องยกให้น้องจริงตอนนี้นะคะน้องยูกิเพ็ญพกาตั้งแต่น้องประกาศ
ออกจากคณะหมอลำเสียงวิหกมีกระแสโจมตีว่อนโซเชียลเลย
ไม่ทันไรก็มีภาพไปเซ็นสัญญากับในห้างประจักรชัยอย่างที่บอกไป
เป็นศิลปินเบอร์ใหม่แกะกล่องค่ายหายทองคำเลย
หรือจะต้องเป็นศิลปินเบอร์ใหม่แกะหาย

มีกระแสทั้งด้านบวกด้านลบค่ะงานนี้หลายคนจับตามองว่า
การที่น้องย้ายมาซบค่ายหายทองคำเนี่ยจะดังเปรี้ยงปร่างตามที่หวังไหม
ล่าสุดค่ะทางหายทองคำเขาก็มีการโพสต์ตาราง
คิวงานเดือนมีนาคมของน้องยูกิคุณผู้ชม

ดูสิไล่ตั้งแต่สี่มีนาคมยาว
หอดไปถึงสิ้นเดือน ตารางคิวงานเต็มจริง ๆ ค่ะ เออเต็ม
เอฟซีเห็นแล้วก็ตามไปเชียร์กันได้นะคะ
บอกเลยว่าปังสมมงตารางแน่นเอี๊ยดทั้งเดือนคุณผู้ชม
นี่เพิ่งมาเซ็นสัญญาไม่ครบอาทิตย์นะ

แล้วถ้ามีผลงานเพลงของตัวเองกับค่ายหายทองคำ
ปังขนาดไหนว้าวอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะน้องยูกิก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ลุคใหม่แล้วก็ทิศทางในการทำงานกับค่ายหายทองคำด้วยนะคะ
จะเป็นแบบที่พี่ป้าน้าอาอยากจะเห็นหรือเปล่า
หรือจะไปแบบแนวเดียวกับรุ่นพี่ในค่ายหายทองคำหรือเปล่า

ในความคิดก็อยากเปลี่ยนสายงานแล้วก็อยากเป็นนักร้องเดี่ยวด้วยค่ะ
ภาพใหม่ของยูกิกับหายทองคำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย

แล้วคาดหวังกับลุคในโฉมใหม่ของเรายังไงบ้าง
ก็หวังว่าทุกคนยังจะยังจะติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนหนูเหมือนเดิมนะคะ
อาจจะเป็นนักร้องหมอลำค่ะ
อาจจะเป็นแบบมีเพลงอินดี้ผสมไปด้วยค่ะเพลงสติงหรือว่าเพลงหมอลำ
ก็ยังจะคงความเป็นหมอลำอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ชัดเจนยังคงความเป็นหมอลำอยู่แต่จะเป็นหมอลำในรูปแบบไหน

อาจจะมาแบบแนวแบบแซ่บหรือเปล่าจะเห็นแบบเปลี่ยนลุคไปเลยหรือเปล่า

แต่ว่าอะยืนยันคุณภาพแน่นอนนะคะสำหรับไหทองคำ